กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะมาดูข่าวนี้แหม
ตำรวจปืนโหดเมาแอเลยคุณนะ
แล้วก็เมาฮะมีปากเสียงกับชาวต่างชาติ
ทีนี้ชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้ายิงขู่
แล้วก็ยิงไปมาปรากฏว่าไปถูกพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่ถึงตอนนี้นะ
ทางตำรวจต้องสอบปากคำตำรวจที่ก่อเหตุ
ปรากฏยังสอบปากคำไม่ได้เลยเพราะยังเมาแอ
พูดจาวกวนไม่รู้เรื่องอยู่เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงที่หน้าผับแห่งหนึ่งนะครับ
ภายในซอยบางลาตำบลป่าตองจังหวัดภูเก็ต
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพป่าตองก็ไปพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพ
โรงพยาบาลป่าตองแล้วก็มูลที่กุศลธรรมภูเก็ตนะครับ
ก็พบผู้บาดเจ็บหนึ่งรายถูกยิงบริเวณใต้รักแร้ด้านขวาหนึ่งนัด
แล้วก็บริเวณแผ่นหลังด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดนะครับ
นอนหายใจรวยรินอยู่บนถนน
เจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องทำการปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตเร่งด่วน
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสรายนี้นะฮะคือนายอรุณทองพลับอายุ ยี่สิบห้า ปี
มีอาชีพเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไม่ได้รู้อิโน่อีเหน่อะไรเลยไม่ได้ไปมีเรื่องกับมือยิงเลย
แต่ปรากฏว่าถูกยิงซะงั้นนะครับ
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าคนเจ็บนั้นนะฮะเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตอนนั้นก็กำลังขายก๋วยเตี๋ยว
ก่อนเกิดเหตุมีชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ในอาการเมา
มารู้ทีหลังก็คือเป็นตำรวจ เกิดมีปากเสียงกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการข่มขู่
และตัวคนเจ็บเองนะครับซึ่งกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
กำลังเดินไปเก็บจานแล้วก็เดินเข้าไปหวังจะช่วยห้าม
แต่กลับถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะฮะก็เป็นอดีตตำรวจชุดสืบสวน
สังกัดตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
ก่อนที่จะย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ตำรวจภูทรภาคแปดนะครับ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุนั้นตำรวจนายนี้นะฮะ
ได้มีการเลี้ยงฉลองนะครับ
ที่ได้มีการย้ายตำแหน่งไปประจำตำรวจภูทรภาคแปด
แล้วก็มาเลี้ยงฉลองกันที่ผับที่บาร์สถานบันเทิง
จนเมาไม้คุณเมาไม้ฮะ
แล้วก็ยังคงนั่งอยู่บริเวณหน้าบาร์ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
ก่อเหตุแล้วก็ยังคงเมาไม้ไม่รู้เรื่อง
ยังนั่งอยู่แถวนั้นแล้วก็ถูกตำรวจควบคุมตัวได้ในที่สุดนะครับ
แล้วก็ตำรวจนำตัวไปสอบสวนที่สพป่าตองนะครับ
ทีมข่าวได้สอบถามไปยังพันธ์ตำรวจเอกสุจินนินบดีนะครับ

อยากจะรู้ความจริงว่าคนยิงมือยิงเป็นตำรวจ
และตำรวจก่อเหตุแบบนี้จะเอาผิดกันยังไงนะครับ
ก็ทางภูมิกับสพป่าตองบอกแบบนี้คุณ
บอกกับนักข่าวของเราบอกว่าตอนนี้นะ
ยังไม่สามารถที่จะสอบปากคำผู้ก่อเหตุได้เลย
เพราะผู้ก่อเหตุยังเมาค้างอยู่เลยคุณ

ครับให้การเนี่ยวกไปก็วนมานะฮะ

แต่ว่าทางภูมิกับสพป่าตองยืนยันนะครับว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะฮะ
จะเป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันแต่ถ้าทำผิดไม่ช่วยแน่นอนนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีณพันวุฒิเลี่ยมสงวน
ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
เปิดเผยบอกว่าได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะครับ
เนื่องจากนายตำรวจที่ก่อเหตุเนี่ย

กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตใช่ไหม
แต่มีคำสั่งย้ายมาสังกัดตำรวจภูทรภาคแปด
ซึ่งจริงแล้ววันนี้จะเป็นวันที่ต้องมีการรายงานตัว
แล้วก็ต้องมีการเรียกประชุมในช่วงบ่ายโมงวันนี้
แต่มาก่อเหตุซะก่อนทีนี้จะเอายังไง
ถ้าเป็นความผิดก็ต้องว่ากันไป
ตามความผิดของข้อกฎหมายแหละนะคุณนะ
ตำรวจจะไปก่อเหตุเองหรือจะดีใจที่ได้ย้าย

ก็ถือว่าผิดกฎหมายอยู่ดีนะครับ ใช่ค่ะ